คุณผู้ชมครับแม่กลับมาช่วงนี้มีเรื่องให้คุยกันเยอะนะ ค่ะ
เรื่องสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเรื่องนี้ก่อน
ตกลงแล้วเนี่ยท่านคิดว่า มันน่าจะเป็นความผิดความบกพร่องของฝ่ายไหน

ในสังคมออนไลน์เขาก็ยังถกเถียงกันอยู่

มีน้องที่เป็นเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งอยู่ที่มหาสรคาม
ภาพนี้นะคือคุณแม่ของน้องเนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าโอ้โหครูที่โรงเรียนทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาเหล้าเอาเบียร์เอาโซดามาดื่มมากินกันในโรงเรียน
แล้วก็วางทิ้งไว้แถวโต๊ะแถวโรงเรียนนั่นแหละไม่ยอมเก็บ
เพื่อนนักเรียนของลูกสาวเห็นขวดโซดา ก็จะเปิด ดื่มโซดา
ไม่รู้แหละคงอยากจะกินน้ำโซดาอะไรก็ว่ากันไป
ไม่มีที่เปิดนะวางอยู่บนโต๊ะแบบเนี้ยเนี่ยโต๊ะที่โรงเรียนเห็นไหม
มีตะลงตารางหมักฮอตเนี่ยเห็นไหมไม่มีที่เปิดเพื่อนก็เลยไปเอามีด
ที่วางอยู่เอามางัดเปิดขวดค่ะปรากฏว่าขวดมันแตกฮะ

แม่เขาบอกว่าลูกสาวเขาตอนนี้ ตายังมองไม่เห็นนะฮะ
คือหมอบอกว่าโอกาสร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยไม่ใช่หายนะโอกาสบอด
แล้วในข้อความยังระบุว่าไปถามผอกับครูที่โรงเรียนแล้ว
ต่างพากันปัดความรับผิดชอบแล้วก็บอกว่าในโรงเรียนมีข้อยกเว้นให้ดื่มเหล้ากันได้
อันนี้แม่เขาอ้างนะเดี๋ยวเราตามไปที่โรงเรียนให้อีกทีนึง
แต่พอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนะครับคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แน่นอนว่าเห็นใจแล้วก็สงสาร เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้
แต่มุมหนึ่งเขาก็ถามกันว่าเออตกลงแล้วใครผิดค่ะครูทางโรงเรียนก็แล้วแต่จะเอาขวดเหล้าขวดเบียร์มาวางอะไรไว้เนี่ย
จะเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันใช่ที่ไหมเอามาวางบนโต๊ะแถวโรงเรียนให้เด็กหยิบเอามาเปิดเล่น
หรือเพื่อนนั่นแหละผิด อืมที่เอามีดมาเปิดโซดาจนขวดมันแตก
ขวดโซดาทำไมต้องอยากกินโซดาทำไมต้องอยากดื่มจะไปสนอะไรขนาดนั้น
ไม่มีที่เปิดยังไปเอามีดมางัด จนขวดแตกกระเด็นใส่ตาเพื่อน เออตกลงใครผิดเนี่ย อืม
ค่ะหรือว่าทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบ อ่า บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแทนที่แม่จะไปว่า ครูว่าเอาขวดมาวางทิ้งไว้
ไปว่าเพื่อนลูกดีกว่าไหม เอาเป็นว่าเราตามความจริงให้นะครับว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เราไปที่บ้านหนองจิกตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสรคามนะครับ
ไปที่บ้านของน้องเนี่ยเห็นไหมยังบาดเจ็บอยู่เนี่ยนะครับเจอกับคุณยายด้วยนะครับ
คุณยายเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กนะครับ น้องที่ประสบเหตุคือเด็กหญิงจิรัตดาศรีทองสาอายุสิบสี่ปี
ตอนนี้อยู่ชั้นมสองโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราช เด็กหญิงจิรัตดาบอกว่าวันนั้นหลังจากทำกิจกรรมเสร็จ
เธอกับเพื่อนก็จะไปล้างหน้านะโดยมีเพื่อนคนหนึ่งมองไปเห็นขวดโซดาที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะ
ก็เลยชวนกันบอกว่าจะไปเปิดขวดโซดาดื่มกัน แล้วเพื่อนก็ไปหยิบขวดโซดามาแล้วเอามีดที่วางอยู่แถวนั้นเอามางัดเพื่อจะเปิดขวด
แต่ขณะนั้นเนี่ยน้องจิรัตดาบอกว่าน้องกำลังยืนส่องกระจกของรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แถวนั้นนะ
ปรากฏว่าห่างอยู่กันแค่สองสามเมตรอยู่ไอ้คอของขวดโซดาที่เพื่อนใช้มีดงัดแล้วมันแตกเนี่ยมันกระเด็นมาเข้าตาเธอจนเธอเนี่ยล้มทั้งยืนเลยฮะ
ล้มลงไปแล้วแบบเลือดออกมาจากตาเลยนะแล้วก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาสาร

ขณะที่ คุณยายบอกว่าทางโรงพยาบาลได้ให้หลานออกมาพักที่บ้านแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะทำใบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อตรวจตาอีกครั้งหนึ่ง
ทางครอบครัวเองก็ไม่ค่อยมีเงินมากนักแต่ก็สงสารหลาน
คือยังไงก็อยากจะให้รักษาจนตาเนี่ยมองเห็นได้เหมือนปกติ
ที่ผ่านมามีทางพัฒนาสังคมจังหวัดและยุติธรรมจังหวัดมาให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
เกี่ยวกับข้อมูลและวิธีการในการขอความช่วยเหลือ
แต่ก็ต้องรอจนถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมที่สพยางศรีสุราช
ได้นัดให้ทั้งสามฝ่ายไปคุยไกล่เกลี่ยกัน
ฝ่ายก็คงทางโรงเรียนทางเพื่อนแล้วก็ทางน้องที่บาดเจ็บนะครับ

แต่เรื่องที่ในโรงเรียนมีขวดโซดาวางอยู่แบบนี้เนี่ย
ยายบอกว่า ก็ยังคงต้องหาคำตอบอยู่ยังอยากรู้คำตอบอยู่ว่าเอามาวางทิ้งไว้ได้ยังไง
ก็เหมือนกับย้อนกลับไปว่าถ้าทางโรงเรียนไม่ได้มีขวดโซดาไปวาง

ถ้าเด็กไม่ไปเปิดขวดแก้วก็คงไม่กระเด็นใส่ตาน้อง
แต่ถ้าถามว่าเด็กที่เปิดขวดโซดาแล้วทำให้แก้วกระเด็นไปที่ตาน้องเนี่ย
อาจจะต้องร่วมรับผิดไหมถ้ามองตามหลักกฎหมายแล้วจริงอาจจะต้องร่วมรับผิดด้วยนะ
ลักษณะประมาทไงเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลแล้วนะคะ
ก็สอบถามรายละเอียดเพื่อให้ความช่วยเหลือแต่ก็ต้องรอให้ทางร้อยเวรดำเนินคดีก่อน
ตอนนี้ทางคุณยายของน้องไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
หลังจากดำเนินคดีแล้วก็สามารถยื่นคำขอรับเงินค่าตอบแทนได้
ดำเนินคดีอาญากับเด็กคนที่เปิดขวด
ดำเนินคดีทางแพ่งกับทางผู้ปกครองของเด็กที่เปิดขวด
ส่วนทางโรงเรียนก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะเป็นเวลาราชการที่เด็กยังอยู่ในความดูแลของโรงเรียน
ดังนั้นตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดมหาสารคามคือ
ต้องร่วมรับผิดทั้งหมดค่ะทั้งโรงเรียนทั้งเพื่อนของน้องที่เปิดขวดด้วยนะคะ
ทางทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนมัธยมยางศรีสุราชพบกับนายศักดาสวัสดิ์สละผู้อำนวยการโรงเรียน
พอโรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเมื่อสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางโรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
คณะกรรมการได้ประชุมพิจารณาและลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทจากการเล่น
ก็คือจากการที่เพื่อนของน้องเปิดขวดเอามีดมาเปิดเนี่ยนะคะด้วยความอยากรู้อยากลองอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งทางโรงเรียนได้ทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้ให้นักเรียนอยู่แล้ว
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ารักษาเนี่ยมันก็ไม่น่าห่วงเท่าไหรหรอกมันมีประกงประกันใช่ไหม
แต่โอกาสในการหายมองเห็นปกติหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เรื่องสำคัญ
ค่ะร้อยละสิบที่อาจจะหายมันก็โอกาสน้อยจริง
ทีนี้มาเรื่องขวดโซดาที่ทางผู้ปกครองของน้องเขาติดใจว่าแล้วมาวางไว้ได้ยังไง
ครูไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อโซดามาดื่มกินในโรงเรียนแล้วก็วางทิ้งไว้หรือเปล่านะครับ
ทางโรงเรียนบอกว่าถามครูคนที่เอาโซดามาวางไว้นะฮะ
ครูบอกว่าไม่ได้เอามาดื่มมากินอะไรกันนะครับ
ก็ซื้อมาไว้สำหรับใช้หมักเนื้อเอาไว้ล้างกุ้งทำกุ้งแช่น้ำปลา
เพื่อทำอาหารในบริเวณที่พักครู แต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้เก็บไว้ให้ดี
ไปไปวางเอาไว้บนโต๊ะเด็กเห็นเด็กก็เลยเอามาเปิดเล่นนะครับ
ทางสพยางศรีสุราชวันนี้ก็มาเก็บขวดโซดาหลักฐานมาถ่ายภาพรวบรวมหลักฐานต่างๆแล้วนะครับ
มีนิติกรของทางศึกษาธิการจังหวัดมาสอบถามข้อมูลต่างด้วย
เพื่อที่จะได้รวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับด้านคดีความกันต่อไป
เป็นกำลังใจให้น้องที่บาดเจ็บด้วยนะคะ
เคยเหมือนกันไปโรงเรียนแล้วเพื่อนเล่นกันอยู่เหวี่ยงกระเป๋านักเรียน
เดินไม่รู้เรื่องฟาดเข้าหน้าเลยนะ

บางทีมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง
จังหวะน้องเขาเดินเข้าไปพอดีอย่างนี้เนอะ

หลายท่านทั้งไลน์หน้าจอเฟซบุ๊คไลฟ์บอกว่าก็